ช่วงนี้พาไปติดตามอาการของช้างกันหน่อยค่ะพลายสมโชคจำได้ไหมคะ
ก่อนหน้านี้เราเคยเล่าให้ฟังที่บอกว่ามันเหมือนไปแบบก่อกวนสวนชาวบ้าน
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยถูกกำนันในอำเภอพรมคีรียิงยิงขาหน้าสองข้าง
แล้วก็ยิงเข้าที่งวงด้วยจนมันบาดเจ็บนะคะทีมสัตวแพทย์ในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็เดินทางเข้าตรวจร่างกายพลายสมโชคซึ่งตรวจกันอย่างละเอียดเลยนะคะ
แล้วก็มีการเอ็กซาเรย์อวัยวะด้วยเพราะว่าแผลเนี่ยมีอาการอักเสบแล้วก็เป็นหนองค่ะ
ครับ ทีมสัตวแพทย์ก็เลยล้างแผลแล้วก็ฉีดยาฆ่าเชื้อไว้ให้
บาดแผลที่งวงเนี่ยนะคะถูกยิงจนกระสุนทะลุไม่พบกระสุนฝังในเนื้องวง
แต่ว่าที่ขาเนี่ยยังตรวจไม่พบหัวกระสุนก็ต้องเอ็กซาเรย์ดูซ้ำ
แล้วก็นำฟิล์มเอ็กซาเรย์มาตรวจดูแนววิถีกระสุนด้วยว่าฝังในกระดูกหรือเปล่า
จะได้กำหนดแผนการรักษาต่อไป โดยจะมีการกลับมาตรวจอีกครั้งใน สอง วันข้างหน้าค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ถือว่าสภาพร่างกายของพลายสมโชคยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี
สภาพการรับรู้ก็ยังดีอยู่เอาใจช่วยพลายสมโชคกันด้วยนะคะ